ไปต่อเลยละกันเนาะที่จังหวัดปฐุมธานี

มีการจัดงานตักบาททางน้ำ
รวมไปถึงมีการจัดการแข่งขันเรือพายด้วย
บรรยากาศสนุกสนานคึกคักขนาดไหนไปดูค่ะ

รอบรอบ

ลงไปพายเองได้ลงไปแล้วนะคะ เชียร์ ขนาดนั่น น่ะสิ

โอ้โหจริงนะบรรยากาศคนเชียร์เนี่ยมันสนุกนะ

ว่าเราไปดูการแข่งขันภายเรือแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ปล่อยพลังกันสุดฤทธิ์เลยเชียร์ทีมที่เราชอบกันเต็มที่เลย
จบงานก็ต้องมีจิบน้ำขิงน้ำผึ้งกันบ้างล่ะคุณ
นะใช่แต่ว่างานนี้เป็นการแข่งขันเป็นการแข่งขันเรือพายม้าและเรือจิ๋วนะคะ
ซึ่งทั้งสองประเภทจะมีจำนวนฝีพายไม่เท่ากัน
เรือม้าสิบฝีพายและเรือจิ๋วเจ็ดฝีพายค่ะ
ถึงแม้ว่าในวันงานเนี่ยบางช่วงก็จะมีฝนนะนะ
มีฝนโปรยปลายลงมาเป็นพักแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับกองเชียร์และฝีพายทั้งหลาย
ดูจากลีลาการเชียร์แล้วเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคจริง
และที่ขาดไม่ได้สำหรับการแข่งขันเรือก็คือ อะไร
บรรดานักภาคไงคะนักภาคเรือที่มีฝีปากและ ลีลาที่เร้าใจมาก
ลีลาการภาคของแต่ละคนนี้นะเขาก็จึงงัดไม้เด็ดมาโชว์กันแบบเต็มพลังเลย
คือคอแหบคอแห้งกันไปตามกันนะคะแต่ว่าแต่ละคนเขาก็จะมีลีลาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
คุณผู้ชมในช่วงการแข่งขันเรือม้าสิบฝีพายเนี่ย มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ยังไง
ทำเอากองเชียร์แล้วก็นักภาคอุ้ยตกอกตกใจไปตามๆกันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูกันจ้า
ใครอยู่ในนั้นใครอยู่ในนั้น

เรือพายฝั่งสีแดงลง

พวกพี่น้องก็ลงไปกองอยู่ในน้ำแบบนี้แหละครับ
ก็ต้องใช่แหละค่ะคุณก็จริง
เอาจริงนะคือคนเชียร์หรือว่าบรรดานักภาคเอง

เพราะว่ามันสร้างความตกใจกับกองเชียร์มาก

เพราะว่าเขามีวิธีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี

การว่ายน้ำต่างเพื่อช่วยเหลือตัวเองนะคะ
แต่เอามาให้ชมเป็นสีสันเป็นความสนุกสนานแล้วกันเนาะ
หลังจากที่มีการงดการจัดการแข่งขันไปนะ

ก็เริ่มมีการกลับมาจัดการแข่งขันพายเรือแบบนี้
เรือพายแบบนี้แล้วเป็นสีสันบรรยากาศ
โอ้โหลักษณะเหมือนแบบว่าพายเรือสู้ไม่ได้แล้วเอาไงดี

เผื่อจะถึงเร็วอันนั้นน่าจะเป็นความคิดคุณนะ
ทำอะไรไม่ได้ขออีกอย่างหนึ่งแทนไปก่อน